คุณผู้ชมต่อกันที่หนุ่มคนนี้ดีกว่านะคะต่อธนภพพักหลัง
ผลงานเอ๊ะนะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็มีทั้งการร้องการเต้นการแสดงหนังการเล่นละคร
แล้วก็บอกว่าได้รับคำตอบจากหนุ่มต่อนะคะว่าชิ้นงานเนี่ยนะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในการบ่มเพาะอยู่ค่ะว่าแต่ชิ้นงานที่ว่านั้น
จะมาตอนไหนแล้วทำไมมันดูลึกลับซับซ้อนอย่างนี้ต่อว่าไงจ๊ะ
จริงแล้วเราพยายามหาคำจำกัดความของความเป็นอาร์ติสของกลุ่มพวกเรามา
มาสักระยะแล้วแล้วจริงแล้วมันเหมือนกับว่ามันจำกัดความได้ยากด้วยแหละครับ
เพราะว่าจริงชิ้นงานที่เราทำเราค่อนข้างทำหลายอย่าง
ภาพอีกอย่างหนึ่งที่เราจะแสดงให้เห็นคือแม้ว่าทุกคนจะไม่ได้อยู่ค่ายเดียวกันทั้งหมด
แต่จริงสุดท้ายแล้วเวลาเรามารวมทีมกัน
คุณผู้ชมแหมเรื่องงานผ่านไปแล้วจะไม่ถามเรื่องหวานใจได้ยังไง
สาวมีนค่ะคุณทำงานหนักแบบนี้ต่อยังปักหลักรักกันดีหรือเปล่าคะเนี่ย
ยุ่งขนาดนี้เรื่องหัวใจไหมคะกับมีน

จริงคิดจะมีนะครับแต่ว่า
นายบายนายนี่กินไปถึงมีนาปีหน้าแล้วครับ โอ้โห นี่นะคะ ยังยืนยันนะคะ ยังอยู่ค่ายเดิม และ ใจเนี่ยก็ยังดวงเดิมนะคะ ดูได้ความหวานใน อินสตาแกรม คุณผู้ชมค่ะ ความรักไม่มีปิด แล้วก็ยืนยันมั่นคงมากๆเลยนะคะ สำหรับหนุ่ม ต่อธน ภพจ้ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ